เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีรายการทีวีรายการหนึ่ง

เกี่ยวกับเรื่องของร่างทรงเรื่องของความเชื่ออะไรแบบนี้เนี่ยนะ
แล้วก็มีพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบท
เขาก็เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญในรายการ

ก็เถียงกับที่เขามีความเห็นต่างกันในรายการ

แล้วคุณผู้ชมคนดูที่ดูรายการก็ส่งข้อความมาต่อว่า

ร้องไห้แล้วก็ระบายความในใจอัดอั้นตันใจ

จนแม่ต้องมาห้ามเขาถึงจะหยุด
เนี่ยคลิปนี้ก็เผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
ทีมข่าวของเราก็เลย ไปหาไปคุยว่าเกิดอะไรขึ้น

หลวงพ่อหรือว่าหลวงพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบท
ชื่อจริงเขาคือนายชัยรัฐยอดพรม
ทีมข่าวของเราไปที่สำนักศักยันต์คลองสี่
ก็เจอว่าที่คอเนี่ยก็มีรอยแผลแต่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ
รอยยาวประมาณสักห้าถึงสิบเซนติเมตร
แล้วก็เหมือนกรีดคอกรีดแขนเหมือนกับมีแบบเลือดไหลด้วยค่ะ
ก็เป็นแผลอยู่นักข่าวเราบอกก็มีแผลอยู่
เพราะน้อยเนื้อต่ำใจถูกสังคมโซเชียลถูกคนรุมประนามโยนความผิดให้
ทั้งที่ไม่ใช่คนเริ่มต้นเลย
พอเขาไปออกรายการทีวีรายการนี้แล้วเขาไปเจอคนที่มีความเห็นต่างกันเนี่ย
เขาก็โมโหเหมือนกับถูกดูถูกแล้วเขาก็เถียงกันในรายการด้วยนะ

แต่ถ้าถามว่าเคยติดยาเสพติดจริงไหมเขาบอกว่าจริง
เขาเคยติดยาเสพติดแต่มันนานมากแล้ว
ทำไมต้องเอาเรื่องเก่ามารื้อฟื้นมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เนี่ยพอคนไปตำหนิคนก็ไปขุดคุยไง
ในอดีตเคยเป็นอะไรยังไงมาอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าก็ยอมรับนะ
มันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมคนอาจจะเรียนแบบได้
เขาก็บอกว่ามันเป็นความคิดชั่ววูบจะไม่ทำอีก
แล้วก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคนที่ไปด่าเขาอีกค่ะ

คือมันเป็นอาการของคนน้อยใจคือหนึ่งนะครับ

ก็คือคุณนัทเอยเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาท้าผมกลางรายการปักมีดเนี่ยนะครับ
คือหมุนเหมือนเขาเรียกว่าพูดง่ายว่าเป็นการหยาม
ถ้าไปเรียกกันภาษาชาวบ้านเรียกว่าเหมือนกับยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่ไม่กล้าทำอะไรแบบนี้นะครับ
คือปักมีดลงรายการแล้วผมถามว่าสมาคมรักอะไรแบบนี้มันมันใช่ไหม
ถ้าการกระทำอย่างนี้มาท้าทายผมไม่เคยไปท้าใครนะ
และอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่เคยไปโชว์แสดงปฏิหารอะไร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะเป็นต้นเหตุคือ
ปู่มหาหมุณีจะขอรับไว้เพียงผู้เดียวคือปู่มหาหมุณีเป็นคนผิดเอง
เนี่ยเขาก็บอกว่าที่ไปออกรายการทีวีอะนะ
ก็ไม่ได้คิดว่าแบบตกเป็นเครื่องมือของสื่ออะไรหรอก

แต่อยากให้รายการมีมาตรการดูแลความปลอดภัยของคนที่ไปร่วมรายการมากกว่านี้
เนี่ยเพราะถ้าไม่เข้มงวดอีกหน่อยเถียงกันไปเถียงกันมา
มีอาวุธมาทำร้ายกันในรายการก็เป็นไปได้
เขากลัวแบบนั้นเพราะว่าเถียงกันเยอะเลยในรายการนะคะ
การเอาคนที่สามเข้ามาได้ยังไงเชิญก็ไม่เชิญและพกมีดเอาเข้ามาด้วยอย่างนี้
ก็คือบอกตรงว่าตรงนี้ก็ต้องให้ทางรายการช่วยควบคุมตรงนี้นิดนึงก็จะดี
เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างวันนี้มันไม่เกิดขึ้นนะ
ถ้าครั้งต่อไปใครจะมาใจเย็นเหมือนกับคุณนัท
ใครจะมาใจเย็นเหมือนคุณก๊อตหรือเหมือนผมอาจจะแทงกันตายกลางรายการ
รายการของคุณก็จะถูกปิดไปโดยปริยายนี่ไงครับตรงนี้พลาดไม่ได้
ถึงจะเป็นการเล่นเรตติ้งอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้
บางทีอารมณ์ของคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถ้าผมบอกตรงถ้าเป็นเด็กพวกวัยรุ่นหรือคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะมาเนี่ย

ยังยังไม่ไหวยังทนไม่ไหวอะครับว่า
ไอ้การที่คุณมาปักมีดยิงปืนขึ้นฟ้าขู่เนี่ย

สักวันหนึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็อาจจะมีเรื่อง
ถึงก็แทงกันตายในรายการหรือยิงกันตายในรายการก็ได้

ฝ่ายที่เป็นร่างทรงกับฝ่ายที่แบบไม่เชื่อ

นายสุภกฤษพิบูลสินหรือว่าก๊อตดรากอนนะฮะ

ใช่ไหมไปออกรายการกับเขานะครับ
บอกว่าเขากับพ่อปู่มหาหมุณีไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะ
จนกระทั่งพ่อปู่ไปไลฟ์เฟซบุ๊กด่าเข้ากับครอบครัว

กระทำของพ่อปู่เป็นอาการของคนร้อนตัวออกมาปกป้องร่างทรงต่าง
ที่ผ่านมาเขาก็เคยทำการพิสูจน์ความคงกระพันหนังเหนียวของพ่อปู่
ที่เขาท้านะฮะผ่านทางโซเชียล
แต่พ่อปู่กลับไม่กล้ารับคำท้า
กระทั่งได้ไปออกรายการด้วยกัน
ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ท้าทาย
แต่มีคนเอามีดออกมาท้าทายพ่อปู่แทน
แต่พ่อปู่กลับแสดงอาการโมโห
ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าพ่อปู่จะแสดงพฤติกรรมดังกล่าวออกมา

เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าพ่อปู่ต้องการอะไรจากสังคม
ถึงที่จู่เนี่ยไปไลฟ์เฟซบุ๊ก
แล้วใช้มีดปาดคอตัวเองซึ่งมันไม่ควรทำ
คุณต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อน
ว่าคุณต้องการอะไรจากสังคมกันแน่
และถ้าคุณต้องการอะไรแล้วไม่ว่าผลจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบ
คุณต้องยอมรับมันให้ได้
เพราะนี่คือสิ่งที่คุณต้องได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ว่าเราไปทำความผิดพลาดมานู่นนี่นั่น
แล้วก็ไลฟ์สดฆ่าตัวตายอย่างที่เราเห็นกันนะครับนะ
ยิงหัวก็มีนะครับ
ผูกคอตายก็มีปาดข้อมือตายก็มี
ฆ่ากันตายก็มีต่อยกันโชว์ไลฟ์สดต่อยกันโชว์ก็มี
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัญหาที่จุดเล็กนะครับของสังคมที่มองข้าม
สังคมอาจจะมองว่าเรื่องนี้มันไร้สาระมากเลย

แต่จุดเล็กตรงนี้ผมบอกไว้หนึ่งอย่างเลยว่า
ถ้าเราไม่อุดจุดเล็กบนรูรั่วของเรือสัมเภาแล้วแล้วก็เรือสัมเภาลำใหญ่แค่ไหน
ก็สามารถที่จะล่มจมน้ำได้
อีกคนนึงนะครับที่มีกรณีกับพ่อปู่มหาหมุณีนะ
ใช้มีดปาดคอตัวเองตัดเพราะว่าถูกสังคมกลั่นแกล้ง
แล้วก็อ้างว่าตัวบีฟักโกสเนี่ยเป็นคนเริ่มทำให้เกิดเรื่องราวขึ้น
ขอยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน
แต่พ่อปู่นั่นแหละที่เริ่มก่อน
เพราะออกมาปกป้องร่างทรงองค์ขเจ้าที่เขาต่อต้าน

พ่อปู่ก็ไลฟ์เฟซบุ๊กด่าเขาและคนอื่นที่ต่อต้านพร้อมกับท้าทาย
ส่วนตัวรู้สึกสงสารนะที่ดูเหมือนกับว่า
ตัวพ่อปู่เนี่ยโดนร่างทรงคนอื่นหลอกใช้

เพราะไปทวนกระแสน้ำแล้วคุณก็รับไม่ไหว

แล้วก็ไปทำร้ายตัวเองอันนี้อยากจะเตือนนะครับ
แล้วร่างทรงเนี่ยหรือว่าคนที่ชื่นชอบเขาเองก็ดีเนี่ย
ก็เคลียร์นะครับจากข้อมูลที่ผมได้ยินมาก็คือพยายามให้ปู่เนี่ยออกมาปะทะกับผม
ก็เหมือนเป็นเครื่องมือถูกหลอกใช้อันนี้ก็สงสารเขาและลูกเพจเองไม่ว่าจะชอบเขาหรือเชียร์เขา
การไปให้กำลังใจเขาผิดเนี่ยโดยการที่เข้ามาปะทะเนี่ย
ด้วยความคิดหรืออะไรต่างที่มันทวนกระแสน้ำเอง
มันก็ทำให้ตัวเขาเอง เกิดอาการน้อยใจจากสังคม
เพราะว่าก็อย่างที่เห็นไม่มีใครออกมาต่อต้าน
ก็มีแต่เขาเองแม้แต่ร่างทรงเอง
ก็ยังไม่มีใครกล้าออกมาต่อต้าน
ตัวเขาเองดันไปทวนกระแสน้ำอันนี้ก็สงสารเขาเหมือนกัน
ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็เราก็อยากจะบอกให้เขาหยุดเถอะหยุด
หยุดที่จะมาพาดพิงนะครับ กระแสน้ำ
หรือว่าพาดพิงเกี่ยวกับความคิดของคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
ก็ให้เบาไปเพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะไป
ควบคุมความคิดใครได้ในเมื่อพฤติกรรมของเขาเองเนี่ยก็
พูดหยาบคายนะครับแล้วก็มีการท้าทายคนอื่นซึ่งตัวผมเองยังฟังเนี่ยยังไม่พอใจเลย